เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีและคำสารภาพของผัวโหดที่มีการฆ่าเมียจนตายสยอง ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้มีการอ้างว่าตัวเขาเอง
จับได้ว่าเมียมีชายอื่นมีการพูดคุยโทรศัพท์ส่งแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
จึงมีการนัดเคลียร์ใจกับเมียจนกระทั่งเกิดมีปากเสียงกัน
สุดท้ายเขาตบเมียไปครั้งหนึ่ง
เตะชายโครงอีกหนึ่งครั้งจนล้มหัวฟาดพื้นตายคาที่
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลชนบุรี
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนางสาวไพรินวัย ยี่สิบสาม
หลังถูกนายเสถียรอำศรีรำวัย ยี่สิบเก้า

ไพลินสิ้นใจตายเมื่อค่ำวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองชนบุรีรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เก็บรวบรวมพยานหลักฐานภายในห้องแถวตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชนบุรี
พร้อมควบคุมตัวนายเสถียรมาดำเนินคดี
เสถียรให้การทะเลาะกันเรื่องชู้สาว
อ้างจับได้ว่าแฟนสาวมีชายอื่น

แต่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องจึงเกิดทะเลาะกัน
ตนเองจึงลงมือทำร้ายร่างกายแฟนสาวตบไปหนึ่งครั้ง
เตะชายโครงอีกหนึ่งครั้งจนล้มหัวฟาดพื้น

ไกรสอนนาโควงพยานแวดล้อมอีกคน
โทรศัพท์มาบอกว่าข้างห้องทะเลาะทุบตีกัน

และเห็นฝ่ายชายลากฝ่ายหญิงออกมาจากห้อง

บอกทั้งคู่คบหากันมานานกว่าห้าปี
งานนี้เสถียรอ้างจับได้ว่าผู้ตายโทรศัพท์

เคยขอร้องให้เลิกแต่ก็ไม่ยอม
จึงโมโหพลั้งมือฆ่าจนตายคามือ

จะกล่าวหาอย่างไรก็ย่อมทำได้
อยากให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ตามความผิดทางกระบวนการของกฎหมาย
ด้วยข้อหาฆ่าคนตาย
รับโทษขั้นสูงสุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน